วันนี้นะคะข่าวเย็นไทยรัฐเริ่มต้นกันที่

คือมีพ่อมาแจ้งความบอกว่าลูกชายอายุหกขวบ

คนหนึ่งอายุสิบสี่ปีอีกคนหนึ่งอายุแปดปี
เชือกเนี่ยนะคะมัดลูกชายอายุหกขวบ
แล้วก็ไปกระทำชำราวด้วย
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็จะต้องมีการ

เพื่อพิสูจน์แล้วก็ยืนยันว่าน้องเนี่ย
ข่มขืนกระทำชำราวจริงค่ะ
แต่ว่าตำรวจแล้วก็สหวิชาชีพ
จากว่าทั้งสองคนยังเป็นเยาวชนนะคะ
ก็ได้มีการสอบปากคำปรากฏว่า
ทั้งสองคนยอมรับนะคะว่าได้ใช้เชือกเนี่ย
มัดตัวน้องผู้ชายอายุหกขวบจริง
แต่ไม่ได้มีการกระทำชำราวนะ

พนักงานสอบสวนสพกระสังพร้อมด้วย

ร่วมกันสอบถามข้อมูลจากเด็กชายสองคน
ก็คือคนหนึ่งอายุสิบสี่ปี

หลังจากที่พ่อของน้องเด็กผู้ชายวัยหกขวบ
ซึ่งเป็นชาวบ้านในตำบลสูงเนิน

พาลูกชายไปแจ้งความบอกว่า
ถูกรุ่นพี่ทั้งสองคน
ร่วมกันทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ใช้เชือกฟางมัดลำตัวที่สำคัญ
บังคับพาไปกระทำชำราว

จากการสอบสวนทั้งสองคนทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคือ
ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
คือเด็กที่เขาชวนไปเที่ยวกันเป็นเด็กผู้ชาย

คนแรกนี่โตสุดอายุสิบสี่ปี

และคนที่เล็กที่สุดก็คือหกขวบนะคะ
คนชักชวนไปเล่นน้ำที่ห้วยเสม็ด

พากันไปเตะฟุตบอลต่อด้วยที่โรงเรียน
เด็กคนที่โตที่สุดอายุสิบสี่ปี

เขาช่วยกันใช้เชือกฟาง
มัดตัวเด็กหกขวบ

บังคับให้เดินจากสนามฟุตบอล

เดินไปถึงวัดซึ่งวัดอยู่ติดกับโรงเรียน

พอกระทำชำราวเสร็จแล้วก็ช่วยกันจับถอดเสื้อผ้าที่สาลาข้างเมนเผาศพ
กระทั่งตกเย็นเด็กชายอายุสิบสี่ปีได้แก้เชือกที่มัด

แล้วก็เอาเชือกไปเผาทิ้งในเตาเผาขยะในวัด

ค่ะส่วนเรื่องของความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
เราตามต่อกันให้นะสำหรับประเด็นนี้
ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจเอกสุชาติละลี
ซึ่งเป็นผู้กำกับการสพกระสัง
ผู้กำกับบอกว่าจากการสอบถามข้อมูล
จากเด็กชายทั้งสองคนก็คืออายุสิบสี่กับแปดขวบ
รับว่าได้มีการเล่นกัน
โดยการใช้เชือกมัดกันจริง
แต่ไม่ได้กระทำชำราวน้องอายุหกขวบ

ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกระสัง
แล้วก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลบุรีรำ

เบื้องต้นค่ะแน่นอนนะคะว่าคือพบร่องรอย
น้องถูกเชือกมัดรัดบริเวณหน้าอกแล้วก็ต้นแขนซ้าย

อันนี้ผู้กำกับบอกว่าต้องรอผลการตรวจจากแพทย์อีกครั้ง
โดยเด็กชายวัยหกขวบตอนนี้เนี่ย
อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลบุรีรำ
ซึ่งผู้กำกับสพกระสังก็ได้มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
ไปสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องหรือคนที่เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมแล้วค่ะ